ในห้าเนี่ยมีชื่อพี่ชายคุณพิงกี้เป็นหุ้นส่วนอยู่ด้วย
และอีกหนึ่งบริษัทมีคุณแม่และคุณพิงกี้เป็นหุ้นส่วนอยู่ด้วย ค่ะ
ก็มันก็ผัวพันกับเรื่องเส้นทางการเงินต่าง
ใครจะแจ้งความเป็นผู้เสียหายเป็นผู้ถูกหลอกอะไรก็ว่ากันไป เอาในส่วนคุณพิงกี้ก่อนนะครับ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้คุณพิงกี้พี่ชายหรือว่าคุณแม่ด้วย อัยการก็ส่งฟ้องคดีในชั้นศาล และไม่ได้รับการประกันตัวในชั้นศาล
ในส่วนของคุณพิงกี้นางสาวสาวิกาชัยเดชนะฮะแล้วก็มีคุณแม่ด้วยนะฮะมีพี่ชายด้วยนายกิติเชษฐ์หรือว่าสลายุทธชัยเดชกับพวกรวมสิบเก้าคน
นี่วันนี้ก็ เบิกตัวมาจากเรือนจำนะฮะ มาที่ศาลอาญารัชดานะครับ
มูลค่าความเสียหายคดีนี้เนี่ย สองพัน กว่าล้านนะฮะณขณะนี้
ในขณะเดียวกันวันนี้ศาลก็นัดพร้อมคู่ความด้วยนะครับในคดี
ที่เป็นสำนวนคดีในส่วนของนายอภิรักษ์โกธินะฮะแล้วก็พวกนะครับ
กรมราชธรรมเบิกตัวจำเลยทั้งหมด มาถึงศาลอาญารัชดาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
สื่อมวลชนก็มารอกันเยอะเลยนะครับ ในส่วนของคดีเนี่ย
สารท่านเลื่อนการตรวจหลักฐานออกไปนะฮะ ที่นัดวันนี้เนี่ย
เลื่อนไปเป็นวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนเนื่องจากในสำนวนคดี
มีพยานหลักฐานเอกสารเป็นจำนวนมาก ราวห้าร้อยแฟ้ม ค่ะ
จำเลยทั้งหมด ที่เดินทางมายังห้องพิจารณาคดีที่ เก้าศูนย์แปด
ก็ได้เซ็นเอกสารรับทราบการเลื่อนตรวจพยานหลักฐาน
คือขึ้นไปข้างบนในห้องพิจารณาคดีเนี่ยจะถ่ายภาพบันทึกภาพไม่ได้
แต่ว่าคุณพัชรวรินนะฮะคุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเรา
ได้เข้าไป นั่งฟังแล้วก็สังเกตการณ์ในห้องพิจารณาคดี
คุณกั้งพัชรวรินบอกกับเรานะฮะเราขอใช้เป็นภาพสเก็ตตามที่
ผู้สื่อข่าวของเราเห็นก็แล้วกันนะฮะ คุณพิงกี้วันนี้ที่ถูก ค่ะ
นำตัวขึ้นมาที่ศาลเนี่ยนะครับมาในชุดของผู้ต้องขัง
เป็นเสื้อคอกลมสวมผ้าถุงสีน้ำตาลผมตัดสั้นแล้วนะฮะ
ตัดสั้นประบา เดินจูงมือคุณแม่มาเข้าห้องพิจารณาคดี
ระหว่างทางเห็นสื่อมวลชนเนี่ยคุณพิงกี้ก็หันมาทักทาย
แล้วก็ยกมือทำสัญลักษณ์โอเคให้ ดูจากสีหน้าแววตาแล้ว ค่ะ
ทั้งคุณพิงกี้และคุณแม่ก็ยังคงสดใสอยู่
นี่ผู้สื่อข่าวของเราบอกขณะเดียวกันนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาทนายความของคุณพิงกี้
ได้ยื่นขอประกันตัวให้นะฮะเป็นการประกันตัวในชั้นศาล
เป็นครั้งที่สามนะครับ ซึ่งศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว
เท่ากับว่าต้องอยู่ในเรือนจำต่อไป
ระหว่างการพิจารณาคดี ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ย
มันมีกรณีของ ศิลปินดาราที่เคยมีข่าวอักษรย่อบ่อใบไม้
พูดชื่อได้หรือยัง คุณเบิ้ลเขาบอกเขาออกมาบอกว่าผมเองนี่แหละ

คุณเบิ้ลปฐุมราชนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่คุณเบิ้ลบอกว่าผมคือหนึ่งในผู้เสียหายนะ อืม
นะไม่มีใครชวนด้วยเท่ากับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ชวนใคร
และไม่มีใครชวน ทีนี้มันมีข่าวว่าอ้าว
ไปรับเงินจากคุณแม่คุณพิงกี้หรือว่าคุณพิงกี้
มาทำภาพยนตร์ไม่ใช่เหรอ คุณเบิ้ลบอกว่า
ของคุณแม่คุณพิงกี้นะ รู้จักกันก็ในฐานะคนรู้จักกัน
แล้วก็จะลงทุนทำภาพยนตร์เท่านั้นคุณแม่คุณพิงกี้ก็โอนเงินมาให้สองล้านบาท
ผมชี้แจงได้ ทีนี้ระหว่างการให้สัมภาษณ์เนี่ย อืม
พูดถึงเรื่องการชี้แจงอะไรต่างนานา คุณเบิ้ลปฐุมราชเนี่ย
ไปพูดถึงคำว่าอัยการ ที่มาปรึกษาคดีเออทีนี้ยุ่งเลยนะฮะ
อายการนี่ต้องออกมาเลยนะฮะ เดี๋ยวลองฟังทางคุณเบิ้ลที่ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนนะครับ ค่ะ
เขามีการติดต่อมาแล้วใช่ไหมลูกว่าให้เราเข้าไป ชี้แจง มีครับก็มีทั้งคุณอาด้วยครับ
เราก็เป็นคนติดต่อ ดี เอส อะไรก็จะมีแบบการ
คือจริงจะเป็นคุณอาอายการที่เป็นคนดูแลเบื้องหลังนี้ให้ครับ
แล้วก็ตอนนี้ ดี เอส ผมก็บอกว่าให้บริษัทของ พี อาร์
แล้วก็ เอ อาร์ ของบริษัท อาร์ เอส ช่วยบอกว่านัดมาได้เลยตลอดเลย

คือคุณเบิ้ลเนี่ยให้สัมภาษณ์บอก
มีคุณอาอายการดูแลคดีให้

ทางอายการสูงสุดท่านต้อง ออกแถลงการเป็นหนังสือชี้แจงเลยนะครับ
นี่ฮะบอกอัยการสูงสุดยืนยันไม่เคยรู้จัก
ไม่ใช่ญาติไม่เคยรู้จักไม่เคยให้คำแนะนำไม่เคยปรึกษา
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลที่เอ่ยถึงก็คือคุณเบิ้ลด้วยนะฮะ

โอ้ไปไปบอกว่ามีคุณอา อายการดูแลคดีให้เนี่ยฮะ

หลังจากที่ทางอายการออกหนังสือชี้แจงมาตรงนี้
บอกผมเบิ้ลปฐุมราชกราบขออภัยในบทสัมภาษณ์ล่าสุด
ที่กับผมได้เอ่ยตำแหน่งผิดจนก่อให้เกิดความผิดพลาดความเสียหายไปถึงอายการสูงสุด
จนเกิดเป็นข่าวบทสัมภาษณ์ของผมจะสื่อถึงในการปรึกษาผู้ใหญ่
ผมสัมภาษณ์โดยไม่ได้เตรียมตัวและพูดความจริงในสิ่งที่คิดและได้เอ่ยออกไป
เพียงแต่คำบางคำที่ผมได้เอ่ยไปอาจจะเรียบเรียงคำพูดด้วยความหมายรู้เท่าไม่ถึงการ
ผมกราบขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยครับ
หวังว่าข่าวสารและเรื่องต่างจะจบลงด้วยดี
ผมรักในอาชีพที่สุจริตของผมและเคารพคำแนะนำรวมถึงข่าวทุกสำนักที่ลงเกี่ยวกับผม
และขอให้เรื่องผ่านไปด้วยดี